มีคลิปผู้ชายสองคนโอ้โหต่อยชกกันชุลมุนเลย
กลางตลาดนัดที่ตลาดพันล้านอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
คลิปนี้ก็เผยแพร่ไปคนก็วิจารณ์กันหนักเลย
เกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีผู้ชายสองคนมาต่อยกัน
ทั้งที่เรื่องราวที่มันเป็นประเด็นปัญหาไม่ได้เกี่ยวกับตัวผู้ชาย
เกี่ยวกับแฟนของผู้ชายสองคนนี้มีปัญหา

เนี่ยแล้วก็มีผู้หญิงเหวี่ยงอยู่คนหนึ่ง

คือเธอไปทำผมที่ร้านทำผมในตลาดนัดนี่แหละ

สับร้านทำผมคิดเงินมา หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าบาท

ใช่เธอก็เลยโวยวายไม่พอใจ

ตัวแฟนไปทะเลาะกับเจ้าของร้านทำผม
แฟนของลูกค้ากับแฟนเจ้าของร้านทำผม
ก็เลยลงไม้ลงมือกันเลย

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ

แล้วทำไมราคาทำผมมันแพงขนาด หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท
แล้วก็มันมีเขาผู้เสียหาย

เดี๋ยวไปฟังข้อมูลจากเขาหน่อย คือผมเนี่ยมันเป็นทรงสั้นๆเนาะ ทรงนี้เลย
แล้วจะไปต่อผมตอนแรกผมสีออก
ว่าทองทอง แล้วเขาก็ฟอกสีผม
เสร็จแล้วก็อันนี้คือต่อผมเนี่ยคือต่อแล้วเนี่ยเนี่ยคือต่อผม
แล้วเนี่ย โอเคไหม อันนี้คือตอบผมแล้ว
๔๐๐๐บาทก็ยังตบหัวฟั่งมานานบางที
ผมนะ จ่ายไปแล้วก็คือ
จ่ายไปแล้วสี่หมื่นบาท เพราะว่าใครจะพกเงินแส

มันไม่เนียนไปทำผมที่
เห็นในคลิปอะ อ้อมเหนือ
ค่ะ ออกขาสองขาเลย
ไปมีการสอบถามก่อนล่วงหน้า อ่า
ไปโรงพักเมื่อกี้เราเหมือนแบบว่าโวยวายเราด้วย

ค่าค่าทำผมไว้เท่าไหร่เขาไม่บอกออยพยายามถามตลอด แล้วเขาบอก
ว่าหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาท
ก็งงมากว่าเงินมาจากไหน
นี่แหละค่ะก็คือประเด็นปัญหา
ที่ทำให้แฟนของน้องผู้หญิงคนนี้
กับแฟนของเจ้าของร้านทำผมต้องไปต่อยกันชุลมุนวุ่นวายกลางตลาดเนี่ยค่ะ
เพราะน้องผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าเขาไปทำผม
ที่ร้านทำผมแห่งหนึ่งก็อยู่ในตลาดพันล้านอำเภอสามพรานนี่แหละ
แต่ว่าก่อนไปทำเนี่ยสองอาทิตย์เขาไปถามก่อน

ทางร้านก็บอกว่าเฉพาะค่าต่อผมเนี่ยมัดละ สี่พัน บาท
เธอก็ไม่ติดใจอะไรก็ตัดสินใจไปทำ
พอไปทำจริงราคารวมทั้งหมดอย่างที่เธอบอก
ก็หนึ่งแสนสี่หมื่นกว่าบาทนะคะเธอก็ตกใจว่า

แล้วก็ไม่เคยเห็นเนอะใครทำผมราคาเป็นแสนแบบนี้
ผมตกใจตั้งแต่มัดละสี่พันแล้วนะฮะ
ปกติมันเขาเป็นมัดเหรอตอบผมหรือว่าไง
มัดหนึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามัดหนึ่งของเขามันมัดใหญ่ขนาดไหน

ท่านผู้ชมส่งข้อความมาระหว่างทางก่อนก็ได้
ว่าถ้าดูจากผมน้องเขาแล้วเนี่ยคิดว่าหนึ่งแสนกว่าบาท

เธอบอกเธอก็ตกใจว่าทำไมมันแพง
ราคาแสนสี่เนี่ยมันคืออะไรยังไงบ้าง

เธอก็เลยบอกว่าไม่มีเงินใครจะพกไปเงินเป็นแสน
ก็จ่ายไปก่อน สี่หมื่น บาท

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็เลยติดต่อไปกับน้องผู้หญิงคนนี้
แล้วก็ติดต่อไปกับเจ้าของร้านทำผมด้วยนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ติดต่อไปที่คุณจูน

คุณจูนเจ้าของร้านทำผมเล่าให้ฟังว่า
ย้อนไปสิบเก้าพฤษภาคม
น้องผู้หญิงคนนี้มาทำผมที่ร้าน
แล้วก็ใช้บริการที่ร้านทำผมร้านนี้หลายอย่างมาก
คือไม่ใช่ต่อผมอย่างเดียวนะคะ
คือไปตั้งแต่บ่ายสอง
ทำเสร็จเนี่ยตีห้าของอีกวันหนึ่ง

บ่ายสองถึงตีห้าอีกวัน สิ่งที่เธอทำไปมีดังนี้ค่ะคุณผู้ชมคะมาลองดูครับ อ่า
ฟอกสีผมห้ารอบรอบละสามพันบาท
คิดเป็นเงินหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ฟอกเสร็จปุ๊บก็ต้องทำสี
ทำสีผมเป็นสีน้ำเงินเทาหนึ่งรอบ
ทำสีผมเนี่ยทำทั้งผมจริงของน้อง
แล้วก็ทำผมที่จะเอามาต่อด้วย แปดพันห้าร้อย บาท
ทำสปาผม หกรอบ

เป็นเงินหนึ่งหมื่นสองพันบาทครับ
ทำเล็บด้วยเป็นต่อเจลเล็บเจล

มีค่าเสื้อผ้าด้วย นั่นน่ะสิ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ ค่าเสื้อผ้า อ่า
ทีนี้ค่าต่อผมแล้วต่อยี่สิบสี่ชั้นน่ะ

เป็นเงินหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบบาท

ตามที่เห็นหน้าจอแบบนี้ค่ะ
คือผู้ที่เป็นลูกค้าเขาก็ไม่ได้ชี้แจงรายละเอียด

เขาบอกแค่ว่าค่าต่อผมหนึ่งแสนสี่หมื่นกว่าบาท
แต่ทางร้านบอกว่าต่อผมยี่สิบสี่ชั้น

คือลูกค้าลูกค้าบอกว่าเป็นมัด

มัดละสี่พัน ยี่สิบสี่ชั้นหรือว่ายี่สิบสี่มัด
มัดหนึ่งก็ตกเก้าหมื่นกว่าแล้วนะ
แต่ทีนี้เสื้อผ้าเห็นบอกที่ร้านเขาขายเสื้อผ้าด้วย

ตรงนี้ทางฝั่งลูกค้าเขาไม่ได้อธิบายแจกแจง

แต่ว่าค่าต่อผมมันก็เยอะอยู่นะ
แล้วแล้วสามารถทำในตั้งแต่บ่ายสองถึงตีห้าเนี่ย
วันหนึ่งคนเราสามารถฟอกสีผมได้ห้ารอบเหรอคุณเขียนมาสอน
ใช่ผมพังเถอะค่ะฟอกสีผมห้ารอบนะ
สีผม๑รอบฟอกสีผม๕รอบ
ทำสปาผมหกรอบอย่างนี้เหรอ
ไม่รู้นะส่วนตัวไม่เคยทำแบบนี้
คือไอ้ค่าต่อผมที่ว่า มัดละสี่พันหรือว่าชั้นละสี่พันเนี่ยนะครับ
เจ้าของร้านอธิบายอย่างนี้ครับบอกว่าปกติร้านทั่วไปเขาจะตอบผม แบบกิ๊บกาว
ก็คือต่อผมแบบนี้มันจะมีโลหะเวลานอนก็จะนอนทับกิ๊บที่ต่อไป
มันจะเจ็บหนักด้วย เวลาสระผมผมก็จะมีน้ำหนักมาก
แต่สำหรับที่ร้านของเขาผมที่เอามาต่อให้กับลูกค้าผู้หญิงคนนี้
ค่อยถัก จนได้เป็นผมหนึ่งชั้นแต่ละชั้นใช้เวลาไม่ต่ำกว่าสามสิบนาที
เวลาต่อเข้าไปก็จะเนียนสวยสบายศีรษะกว่าแบบกิ๊บกาวราคาเลยสูง
น้องผู้หญิงคนนี้ลูกค้าบอกว่าใช้ไปทั้งหมดยี่สิบสี่ชั้น
ก่อนหน้านี้ผู้หญิงคนนี้จะมาต่อผมเนี่ยก่อนที่จะมาต่อสี่สัปดาห์
ก็เคยมีการแจ้งให้ทราบล่วงหน้าแล้วว่าเฉพาะค่าต่อผมเนี่ยคิดช่อละ สี่พัน บาทนะ
ทางร้านก็ยอมรับกับนักข่าวนะครับบอกว่าลูกค้าเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่า
ผมที่เคยมาต่อในวันนั้นตอนที่ถามเรื่องราคากันเนี่ยบอกว่าช่อละสี่พัน
แต่วันมาทำเนี่ยลูกค้าอาจจะไม่รู้ว่าต้องใช้ทั้งหมดยี่สิบสี่ช่อ
ก็ระหว่างทำลูกค้าก็ไม่ได้ถามอะไรก็ทำไปเรื่อยทำไปเรื่อย
และทางร้านก็ไม่ได้แจ้งเหมือนกัน อ้าวเดี๋ยวลองฟังดูครับ อ๋อ
ใช่ค่ะแสนสี่แต่ไม่ใช่ต่อผมอย่างเดียวนะคะ
เดี๋ยวดูนะคะว่าทำยังไงนะคะ
ผมมันถึงออกมาประมาณค่าราคาต่อผมอะค่ะ
ทั้งหมดประมาณเก้าหมื่นยังไม่รวมอย่างอื่นนะคะ
เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังให้ฟังให้ฟังตลอดเลยว่ามันมีอะไรบ้าง
ถักแบบนี้พนักงานนั่งถักแบบนี้สามอาทิตย์ถึงสี่อาทิตย์นะคะ

เนี่ยค่ะ ถักทีละประมาณนี้ เห็นเห็นหรือเปล่าคะ?
แล้วก็กว่าจะได้มาเป็นผมแบบนี้ค่ะ แบบเนี้ย
แบบแบบนี้เห็นเห็นชัดไหมคะ อ่า
จะใช้แล้วก็จะใช้ได้เส้นเดียวมาผูกกับศีรษะแบบที่จูนทำนะคะ
ก็ดีเหมือนกันเป็นประเด็นขึ้นมาร้านเราได้ดังว่าเป็นเจ้าเดียว
อันนี้จูนใช้ผมสองช่อมาผูกกันในนี้หนึ่งช่อนะคะ
มันก็จะเป็นประมาณนี้ แทบไม่เห็นปมเลยทั้งทั้งที่ผมจูนบาง

ก็ไปซื้อเสื้อผ้าจูนเปิดร้านเสื้อผ้า นี่แหละที่เจ้าของร้านเขาชี้แจงเรื่องผมที่เขาต่อเนี่ยมันแบบ

ก็เผื่อจะสามารถหาทางจบกันได้
ทีนี้ก็ต้องดูเรื่องของข้อกฎหมายเนาะคุณภาคภูมิ

นายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
บอกว่าเรื่องการทำผมเนี่ยมันถือว่าเป็นเรื่องการจ้างทำของนะในทางกฎหมาย
ไม่ต้องมีสัญญาสามารถใช้บังคับทางกฎหมายได้
หากมีการตกลงกันเป็นที่พอใจทั้งสองฝ่าย
เมื่อทำผมเสร็จแล้วยังไงก็ต้องจ่าย

จะบอกว่าแพงหรือไม่แพงไม่ได้นะฮะ
เพราะว่าสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคไม่ได้ออกประกาศหรือคำสั่งเอาไว้ว่า
การทำผมเนี่ยต้องกำหนดราคาเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เขาไม่ได้มีราคากลาง
มันขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของลูกค้าค่ะ
กับคนที่จะทำให้นะครับ
แต่การที่จะฟ้องร้องกันเนี่ย
ถ้าฝ่ายร้านค้าจะฟ้องว่า

ฝ่ายร้านค้าก็ต้องไปพิสูจน์ให้ได้ว่า

มันเหมาะสมที่จะจ่ายแบบนี้ไหม ทางร้านมีการติดราคาโชว์ไว้ไหมว่า
ทำผมแสนสี่เนี่ยคุณทำอะไรเป็นคอร์สเป็นคอร์สมีการโชว์ราคาให้ลูกค้าได้เห็นไหม อันนี้คือประเด็นสำคัญแล้วก็บุคพยานบุคคลว่า
ยืนยันอย่างเขาสามารถอธิบายได้ว่า

เราก็อาจจะไปดูประกอบว่า
เขาทำตามที่บอกจริงไหม

ถ้าใบราคาตรงกันก็ไม่มีปัญหา
แต่ถ้าลูกค้าไม่อยากจ่าย

ลูกค้าก็ไปร้องเรียนที่สำนักงานคุ้มครองผู้บริโภค

จากราคาที่แม่ค้าคิดมา หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท
ต่างฝ่ายต่างก็มีสิทธิ์ทำตามกฎหมายได้

ไม่เอาเอาผมแค่นี้น้อยแค่นี้พอแล้ว